คุณผู้ชมครับเรื่องราวของรายการช่องส่องผีแน่นอนนะ
ก็เป็นเรื่องไปราวมาในช่วงสองสามสัปดาห์ก่อนนะฮะ
ก็มีเหตุการณ์ที่มีคุณบ๊วยอาจารย์เรนนี่แล้วก็คุณเจมส์พิธีกรทั้งสามคน
เขาก็เดินทางไปที่วัดสาราลอยแล้วก็มีการไปนิมิตเห็นว่าจริงแล้วเนี่ย
พระยาประหลัดทองคำที่บอกว่าเป็นเป็นสามีของย่าโมแล้วก็มีลูกบุญธรรม
ก็คือย่าบุญเหลือแต่อาจารย์เรนนี่ก็บอกว่า
ย่าบุญเหลือเนี่ยนะก็ไม่ได้เป็นลูกบุญธรรม
แต่เป็นภรรยาคนที่สองเป็นภรรยารองของเจ้าพญาประหลัดทองคำ
นั่นหมายความว่าย่าโมเป็นภรรยาที่หนึ่ง
ย่าบุญเหลือเป็นภรรยาที่สองทั้งหมดทั้งหมดเหล่านี้ทำให้ชาวโคราชเอง
รวมทั้งคนที่เคารพนับถือศรัทธานะฮะย่าโมไม่พอใจ
ทำให้พิธีกรทั้งสามคนก็ต้องไปกราบขอขมาลาโทษทั้งวิญญาณของทั้งสามดวงทิพย์
แล้วก็ชาวโคราชเองที่ไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในวันนี้ครับ
ก็ตามคำมั่นสัญญาเลยครับทั้งสามคนนะครับพิธีกรรายการช่องส่องผี
เดินทางไปที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับก็อย่างที่ผมได้รายงานไปนะฮะ
จริงแล้วเขาก็อยากจะให้มีการไปขอเข้ามาตั้งนานแล้วล่ะ
แต่ว่าทั้งสามคนเพิ่งจะพร้อมนะฮะบรรยากาศอย่างที่เห็นเลยครับ
มีคุณบ๊วยอาจารย์เรนนี่แล้วก็คุณเจมส์ครับนะฮะ
ก็มีการประสานไปยังนายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็เดินทางไปขอเข้ามานะฮะวันนี้ก็คือบ่ายสองโมง
บรรยากาศที่เห็นเริ่มต้นที่วัดสารลอยก่อนนะครับคุณบ๊วยอาจารย์เรนนี่แล้วก็คุณเจน
ทั้งสามพิธีกรรายการช่องส่องผีก็ไปประกอบพิธีบวงสวงขอเข้ามา
ดวงวิญญาณของย่าโมและย่าบุญเหลือที่บริเวณหน้าเจดีบรรจุอัฐิธาตุ
โดยมีประชาชนชาวจังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็ข้าราชการที่เกี่ยวข้องกว่าหนึ่งร้อยคน
ร่วมเป็นสักขีพยานนะครับก็มีการถวายเครื่องเส้นไหว้บวงสวง
วิญญาณเท้าสุระนาลีย่าบุญเหลือก็จัดเต็มชุดใหญ่เลยนะฮะ
ก็มีทั้งพานบายสีห้าชั้นยศอาหารคาวหัวหมูเห็ดเป็ดไก่
ไข่ต้มของหวานและผลไม้เก้าอย่างรวมทั้งทูบเทียนพวงมาลัยดอกดาวเรือง
เทียนเอกเทียนชัยด้วยก็ครบตามที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ
จากนั้นทั้งหมดก็เดินทางต่อไปยังอนุสวรีเท้าสุระนาลีครับ
แน่นอนจุดนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะเวียนไปไหว้นะบูชาท่านก่อนนะฮะ
ทั้งสามคนก็ไปร่วมกันประกอบพิธีขอเข้ามาลาโทษย่าโมกับย่าบุญเหลือ
ท่ามกลางพี่น้องประชาชนชาวโคราชท่านผู้ว่านะตัวแทนกลุ่มสมาคมต่าง
ข้าราชการต่างรวมตัวกันเป็นสักขีพยานสักประมาณ หนึ่งพัน คนได้ ค่ะ
คุณบ๊วยอาจารย์เรนนี่และคุณเจมส์ก็ไปยืนเบื้องหน้าอนุสาวรีย์เท้าสุรนารีแล้วก็ย่าบุญเหลือกล่าวว่า
ข้าพเจ้าในนามรายการช่องส่องผียอมรับผิดในความเข้าใจที่ผิดพลาดคาดเคลื่อนไปจากประวัติศาสตร์
บัตรนี้ข้าพเจ้าได้เข้าใจแล้วข้าพเจ้าต้องกราบขอขมาโทษที่ได้เผยแพร่รายการช่องส่องผี
เกี่ยวกับประวัติท่านพระยาประหลัดทองคำเท้าสุรนาลีและย่าบุญเหลือ
ที่ได้สร้างความไม่สบายใจให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ได้โปรดรับทราบและเป็นพยานว่าข้าพเจ้าเหล่าพิธีกรและทีมงานช่องส่องผีมีความสำนึกผิด
พร้อมกันนี้ได้จัดเครื่องบวงสวงศักระอันเป็นมงคลทั้งหลายทั้งปวงนี้
ถวายแด่ดวงทิพย์ท่านทั้งสามขอให้ดวงทิพย์ของท่านทั้งสาม
โปรดยกโทษให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าและทีมงานช่องส่องผีณบัตรนี้เถิด
ก็เป็นอันทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับชาวโคราช
ก็หวังว่าชาวโคราชรวมทั้งทุกคนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่

คือภายในพิธีก็เป็นไปด้วยการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นของเจ้าหน้าที่
เพราะว่าได้รับความสนใจจากชาวโคราชเป็นอย่างมากนะคะสำหรับกรณีนี้ ครับ